วันนี้ผู้เสียหายจากการถูกหลอกไปเล่นแชร์ทองคำผ่านเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
รวมตัวกันเดินทางไปที่ตำรวจกองปราบค่ะ
ไปติดตามความคืบหน้าของคดี
หลังจากที่ถูกหลอกให้เล่นแชร์
ซึ่งมูลค่าความเสียหายครั้งนี้ นับร้อยล้านบาทค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมนี่คือกลุ่มตัวแทนผู้เสียหายจากการเล่นแชร์ทองคำผ่าน เฟซบุ๊ก
จำนวน ห้า คนค่ะมาพร้อมทั้งเอกสารหลักฐานต่างๆ
เดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจปราบปราม
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีกรณีที่ถูกนางสาว
อิสราท้าซ้ายหรือว่าแนน
เท้าแชร์ในจังหวัดบึงการหลอกให้นำเงินมาเล่นแชร์ทองคำผ่านเฟซบุ๊ก
ซึ่งเจ้าของเพจก็จะมีพฤติการก็คือจะตั้งวงแชร์ประมาณหนึ่งร้อยวง
วงละห้าคนแล้วก็จะให้ลงทุนมือละห้าหมื่นบาท
เพื่อได้ผลกำไรประมาณหนึ่งหมื่นบาท
แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลากลับไม่ได้รับเงินปันผลตามที่ตกลงกันไว้
หนึ่งในผู้เสียหายนั่นก็คือนางสาวแคทริยาเขาหาร
เล่าให้ฟังบอกว่านางสาวอิสราได้ชักชวนให้ร่วมเล่นแชร์
ซึ่งเป็นลักษณะของแชร์ทองคำเนี่ยนะคะผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ซึ่งจะได้รับเงินปันผลทุกเดือน
ตัวเองก็เลยตัดสินใจโอนเงินจำนวนสี่แสนบาทให้กับนางอิสรา
แล้วก็ได้รับเงินตอบแทนเป็นเงินจำนวนอีก สี่หมื่น บาท
ตัดสินใจโอนเงินไปอีกเจ็ดแสนบาทเพื่อเล่นแชร์อีกสามสิบวง
แต่ปรากฏว่าเมื่อครบกำหนดกลับมีปัญหาซึ่งเมื่อติดตามทวงถามเงินคืน
นางสาวอิสรากลับให้เจรจากับพ่อโดยได้รับข้อเสนอการชำระก็คือ
อาจจะเป็นเช็คแล้วก็โฉนดที่ดินค่ะ
คุณพ่อก็มีการยื่นข้อเสนอโดยว่าให้ไปตามกับลูกหนี้ที่เขาเป็นหนี้กับพี่แนนโดยการให้เช็คเราไปตามเองซึ่งแท
มูลค่าหลักเท่าไหร่แต่คุณพ่อบอกว่ายังไงก็ขายได้
แต่หนี้ล้านกว่าบาทยังไงก็หักกลบลบหนี้ได้
ซึ่งเราไปตีมูลค่าประเมินที่ดินแล้วมันหลักแสนหลักแสนหลักหมื่นเอง
จากการที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกลุ่มผู้เสียหายเนี่ย
ก็ยังพบว่าผู้เสียหายทั้งหมดมีประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน
เบื้องต้นความเสียหายเกิดขึ้นกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
แล้วก็ ผู้ที่มาชักชวนให้เล่นแชร์เนี่ยนะคะ
ยังมีพฤติกรรมโพสต์เฟซบุ๊กในลักษณะที่ข่มขู่ว่าหาก
ใครไปแจ้งความหรือรวมกลุ่มกันก็จะดำเนินคดีเช่นกัน

ขณะที่ตำรวจกองบังคับการปราบรามบอกว่า
ก็เคยรวมตัวการลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเมื่อเดือนธันวาคม

ซึ่งกองบังคับการปราบรามได้ส่งสำนวนคดีไปให้
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอส สืบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วด้วยค่ะ